ส่วนใครที่รอเรื่องของการประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ

พฤษภาคมนี้ยังไงต้องรู้แน่นอน
ทั้งแบบแบ่งเขตทั้งแบบบัญชีรายชื่อด้วยนะคะ

นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในการเปิดงาน

ของสภาองค์การลูกจ้างสมาพันธ์แรงงาน
แห่งประเทศไทย แล้วก็พูดถึงเรื่องของความพยายามในการทำงานของรัฐบาลด้วย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในการเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
มีผู้นำแรงงานและกลุ่มผู้ใช้แรงงานจาก สิบเจ็ด องค์กรให้การต้อนรับ
ซึ่งนายกเนี่ยได้พูดเอาไว้ตอนหนึ่งค่ะว่ารัฐบาลมุ่งหวังให้ประเทศมีภาคการผลิตเป็นอุตสาหกรรม สี่จุด
ก็ต้องใช้ทั้งเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาศักยภาพแรงงานให้เป็นผู้มีความสามารถเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ
ซึ่งรัฐบาลก็พยายามทำทุกอย่างมาตลอด ห้า ปี และความร่วมมือเหล่านี้แหละ จะเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความเข้าใจระหว่างกันด้วย
ผู้ใช้แรงงานเองก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันเพราะจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตเขาออกมายืนยันแล้ว
บอกว่ากรกตจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสภายในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้แน่นอน
แต่การประกาศเนี่ยจะประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาอย่างเดียว หรือจะมีการแถลงข่าวด้วยยังไม่ตัดสินใจนะคะ
ขอรอฟังมติจากที่ประชุมก่อน ทีนี้หลายคนก็ถามไงว่า แล้วตกลงสูตรที่ใช้คำนวณสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยได้หรือยังตกลงเป็นยังไง
นายอิทธิพรยืนยันค่ะว่ากกตเนี่ยชัดเจนในเรื่องการพิจารณาตามกรอบกฎหมายอยู่แล้ว แต่ยังไม่ขอให้รายละเอียดนะคะ ว่าจะเป็นสูตรแบบไหน
และยังไม่สามารถตอบได้ด้วยว่าจะเปิดเผยสูตรให้ดูก่อนที่จะประกาศผลรับรองสสหรือเปล่าค่ะ
อันนี้เป็นการพิจารณาตามมาตรา หนึ่งสองแปด
พระราชบัญญัติประกอบว่าด้วยการเลือกตั้งสสค่ะ
เพราะว่าทั้งหกคนนี้ขาดคุณสมบัติ
หรือมีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัคร
เพราะเป็นสมาชิกของพักการเมืองมากกว่าหนึ่งพัก

ทีนี้แก่นำพักเพื่อไทยค่ะออกมาเคลื่อนไหวแถลงข่าว
เรียกร้องขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ตรวจสอบรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อยซิ
มันมีความไม่ชอบมาพากลของมติคอรมอ
ที่ออกมาเห็นชอบแจกเงินให้กับอสม.
เป็นการอนุมัติวงเงินกว่า สี่พัน ล้านบาท
แล้วจำได้ไหมคะว่าออกมาอนุมัติเนี่ย
ก่อนถึงวันเลือกตั้งเพียงแค่สองวันเท่านั้นเอง
มันปกติหรือเปล่าอันนี้เพื่อไทยเขาถามมา
นายชูศักดิ์สิรินินประธานฝ่ายกฎหมายพักเพื่อไทยบอกว่า
พลังประชารัฐชัดเจนอยู่แล้วว่ามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

เพราะฉะนั้นการกล่าวว่าจะเพิ่มเงินให้กับอสม.
มันเป็นการหาเสียงอย่างชัดเจนเลย

รัฐบาลในการเอื้ออำนวยต่อการหาเสียงเลือกตั้งด้วย
แบบนี้ถือว่าทำโดยมิชอบหรือเปล่า
ทีนี้นายศรีสุวรรณจัญญา

ที่การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ที่โดนต่อว่าว่าตั้งใจเลือกยื่นฟ้องร้อง
หรือเปล่าไม่นะนี่เห็นด้วยกับพักเพื่อไทยนะคะ
เอาหลักฐานมายื่นร้องต่อกรกตแล้วค่ะ
บอกว่าได้รับร้องเรียนจากประชาชนหลายต่อหลายคนเลย
กรณีที่นายสนทิรัฐสนทิจีรวงเลขาธิการพักพลังประชารัฐเนี่ย
ปราศัยเอาไว้กุมภาพันธ์คุณผู้ชมจำได้ไหมที่ลบบุรี
เขาบอกว่าสัญญาว่าจะเพิ่มเงินบัตรคนจนให้
อันนี้มันไปเข้าข่ายเสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้หรือเปล่า

เพราะว่าถ้าใช่เนี่ยคือผิดกฎหมายเลือกตั้งเลย
นายศรีสุวรรณได้ยื่นคำร้องให้กรกตตรวจสอบผู้สมัครรับเลือกตั้ง
และว่าที่สอสอของพักพลังประชารัฐแล้วก็พักเพื่อไทยด้วยนะคะ
สำหรับกรณีมีรายชื่อเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในธุรกิจสื่อ
ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามมี
ให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสอสอด้วย
แม่ ร้องกัน คือ ร้องเยอะขนาดนี้แล้วแล้วมันจะไปต่อกันยังไงบ้างนะ
มันจะมีการพิจารณาใช้เวลานานอีกเท่าไหร่
แต่ที่แน่เขาบอกวันที่เจ็ดสสเขตรู้แน่

ภายในวันที่เก้ารับรองการเลือกตั้งแน่
ว่าอย่าง เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าการเมืองเข้มข้นเลยนะคะ